มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเมาส์กันไปเรียบร้อยแล้ว
ไฮโซนู่นนี่จะมีกิ๊กเลิกกับแฟนอะไรวุ่นวายกันไป
หลายคู่หลายคนเดากันมามาถึงคู่นี้ก็โดนเหมือนกันค่ะ
คุณธัญญาธัญเรศหนึ่งในคณะกรรมการ

บอกว่ากรณีที่สามีไฮโซอยากเลิกมีกิ๊กวุ่นวายขนาดนี้
เธอโดนแบบนี้จะปรี๊ดแตกไหมไปถามคุณธัญญานะคะ
ต้องบอกว่าเขากลับมาหวานชื่นคืนใจกันอยู่หลายปีนะ
สำหรับคู่รักกระฉ่อนวงการธัญญาธัญเรศและก็คุณเป๊กสัญชัย
หลังจากที่ผ่านมรสุมรักมาทั้งคู่ก็กลับมาช่วยดูแลกันนะคะ
ดูแลโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องลียาด้วยเช่นเดิม
ซึ่งเหมือนว่าฝ่ายสามีเองจะเข็ดกับเรื่องรักซ้อนซ่อนรัก
ไม่เอาแล้วนะเรื่องแบบนี้เพราะตลอดเวลาที่กลับมาคืนดีกัน
ไม่เคยมีสักครั้งให้ภรรยาคนสวยต้องขุนคล่องหมองใจอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าล่าสุดหลังจากมีข่าวเมาส์เรื่องสามีไฮโซซุกอีหนูออกมาว่อนเน็ต
จนคู่ของเธอติดโผล่คู่รักขาเตียงหักกับเขาด้วย
ร้อนถึงคุณธัญญาต้องออกมาเคลียร์ชัดว่าเธอไม่สนใจ
แล้วก็ไม่อยากจะรับรู้เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตดีค่ะ

ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ
ไม่ถามแล้วค่ะก็ตอนนี้แบบ
ไม่อยากรู้อะเออไม่อยากรู้ดีกว่า

เมื่อก่อนบรรทอนแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบ

ไม่เรียกว่าปลงดีกว่านะคะเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนแบบ
เหมือนเราอาจจะเจออะไรมาเยอะจนแบบ

จะไปตามจะไปอะไรตามยังไง

ก็เลยแบบเออไม่ต้องไปรู้มันดีกว่า

ก็อย่างที่บอกคือถ้าจะมีก็อย่าให้รู้
เขาไม่อยากทะเลาะไม่อยากวีดบึ้ม

คุณธัญญาตอบดี ตอบดีมาก

แล้วก็ไม่ได้มั่นใจว่ามีแต่แค่ไม่อยากรู้
เออเอาเป็นว่าถ้ามีอย่าทำให้ฉันรู้
ฉันไม่อยากปรี๊แตกฉันไม่อยากวิดบึ้มนะคะ

สาวธัญญายอมรับตรงนะคะว่า
คิดอยากจะมีเหมือนกันแต่ก็คงเป็นเรื่องยากค่ะ

ซึ่งตัวเธอเองก็คงไม่สามารถมีด้วยวิธีธรรมชาติได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องพึ่งเรื่องการแพทย์เนี่ย

เพราะว่าน้องลียาเองก็อ้อนอยากจะมีน้องอยู่เหมือนกัน
ส่วนน้องลียาอย่างที่ทราบกันนะคะว่า
คุณธัญญาก็ได้ฝากอุ้มบุญไว้กับพี่สาวนั่นเองนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะมีอีกครั้งเนี่ยก็ต้องปรึกษากันแหละนะครอบครัว